ลับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับเรื่องนี้ก็ร้อนแต่ไม่ได้เกิดจากไฟ
แต่เป็นความคับข้องใจของกลุ่มผู้ใช้แรงงานกลุ่มหนึ่ง
ร้องผ่านสื่อครับร้องผ่านไทยรัฐทีวีบอกว่า
มีตำรวจโรงพักแห่งหนึ่ง เบื้องต้นเขากล่าวอ้างว่าเป็นตำรวจโรงพักบางเลนนะ ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าตำรวจโรงพักนี้จะมีคำชี้แจงอย่างไรก็เดี๋ยวว่ากัน
กลุ่มผู้เสียหายร้องบอกว่าตำรวจโรงพักบางเลนมีพฤติกรรมคือไปรีดไถเงินจากแรงงานต่างชาติ
ล่าสุดยิงปืนขู่ทั้งที่แรงงานเขานั่งดื่มกินสังสรรค์กัน
ไม่ได้มีใครคิดว่าจะสู้ตำรวจเลยเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ยังไม่พอยึดมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มผู้ใช้แรงงานเขาไปอีกด้วยนะ

กันยายนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม
จะมีกลุ่มแรงงานต่างชาติกลุ่มหนึ่งเขานั่งสังสรรค์กันอยู่ภายในตลาด
แล้วมีตำรวจสายตรวจเดินเข้าไปขอตรวจค้น
สามนาทีถัดมาครับตำรวจคนหนึ่งตะโกน

ที่ผู้ เสียหายเขากล่าวอ้างให้เราฟังเนี่ยบอกแบบนั้น ค่ะ
แล้วยิงปืนหนึ่งนัดทำให้กลุ่มแรงงานกลุ่มนั้นเขาตกใจครับ
แล้วก็งงบอกเฮ้ยทำไมต้องยิงปืนด้วยอะ
ไม่มีใครคิดจะขัดขืนหรือว่าสู้ตำรวจเลย
ทุกคนก็พร้อมที่จะฟังและปฏิบัติตาม

มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน เอาไปด้วย เอาไปด้วย หลังจากนั้นก็ดริฟต์รถฮะ
ได้ยินเสียงไหมฮะ เมื่อกี้ เนี้ย ดริฟต์รถ แล้วขับออกไปเลย อืม อันนั้นตำรวจเป็นคนดริฟต์หรอกเหรอคะ
นี่คือคลิปจากวงจรปิดตามหาความจริงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ตลาดปลาบางเลนที่นครปฐม
ได้คุยกับวัยรุ่นผู้ชายอายุ ยี่สิบเอ็ด สมมุติว่าชื่อในแม็กซ์นะฮะ
เป็นแรงงานต่างชาติ เขาเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์
ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวไปในคืนนั้นเล่าให้ฟังอ้างว่าวันนั้นเนี่ย
นั่งตั้งวงฉลองวันเกิดที่ตลาดบริเวณด้านนอกตลาดนะฮะ
ก็ไม่ได้ว่านั่งอยู่ในตลาดเลยขยับห่างออกมาประมาณสักหลายร้อยเมตร
แล้วมีวัยรุ่นทะเลาะกันซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มพวกเขาเลย
เขานั่งดื่มกินกันเฉยจู่ตำรวจสายตรวจเข้ามา
จับเขาและเพื่อนอีกสองคนรวมทั้งหมดสามคนที่โดนจับนะครับ
จับใส่กุญแจมือด้วยแล้วพาขึ้นท้ายกระบะคุมตัวไปโรงพัก
ไปถึงโรงพักฝั่งของผู้เสียหายอ้างว่าถูกตำรวจรีดไถเงิน
รีดเงินคนละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทแต่ไม่มีให้
เลยถูกยึดโทรศัพท์และยึดแท็บเล็ตเอาไว้และปล่อยตัวมา
ก่อนออกมามีเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าอยากได้คืนไปหาเงินมาถ่ายก็ละกัน
บาทเขาไม่มีเงินครับเขาบอกอีกนะครับว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยถูกจับ ถูกจับไปแต่ไม่มีการทำบันทึกจับกลุ่ม
เรียกเงินอีก สี่พัน ด้วยนี่เล่าเหตุการณ์ครั้งก่อนนู้นนะ
ตอนนั้นเนี่ยเขายอมจ่ายเพราะยังพอมีตังค์แต่รอบนี้ไม่มีตังค์ครับ

รถกระบะไปแล้วโดนล็อกกุญแจมือเลยทั้งๆที่แบบไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรเลยยืนอยู่นิ่งๆอะไรใช่ครับก็ยืนอยู่อย่างนั้นแหละเขาเข้ามาผมก็ยืนดูเขาอยู่ แต่เขาก็เรียกรอบก่อนเราก็โดนแบบนี้รอบนี้ก็ ขอเขาว่าเดี๋ยวผมไปหาตังค์มาให้ถ้าหาได้เดี๋ยวผมก็ เอามาให้ก็เคยมาเอาโทรศัพท์คืนแต่ก็อันนี้มาสี่ห้าวันแล้วไม่ได้ไปเอาไม่มีตังค์ก็เครียดนะ
พี่บางครั้งก็เครียดนะพอไม่มีโทรศัพท์นี้ก็เห็นเพื่อนเล่นแล้วก็ นอนดูไป
ในขณะที่เจ้าของมอเตอร์ไซค์ครับนางสาวแตงนี่ก็ชื่อสมมุตินะฮะ
อายุสามสิบปีเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่โดนยึดไป
บอกว่านี่ครั้งที่สามแล้วที่ตำรวจยึดรถไปอะ สองครั้งแรกเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ อืม
ครั้งแรกสองเดือนที่แล้วน้องชายคนโตยืมรถขี่ไปตั้งวงกินน้ำท่อมที่ห้องเพื่อน
ตำรวจเนี่ยตามไปเนี่ยนะฮะนำตัวไปพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นจับข้อหาอะไรนะ
แล้วบอกว่าต้องจ่ายเงิน สี่พัน แลกกับการปล่อยตัวและจะเอารถมาคืนให้
เธอก็ยอมจ่ายเมื่อสองเดือนที่แล้ว
วันผ่านไปตำรวจมาจับน้องชายแต่คราวนี้เป็นน้องคนโตนะฮะ
ที่บ้านเลยครับยึดมอเตอร์ไซค์อีกแล้วพาไปโรงพัก
และตรวจฉี่ปรากฏสีม่วงต้องจ่าย สองพัน ถึงจะปล่อยตัว
เงินที่เอาไปให้จ่ายแต่ละครั้งไม่เคยได้ใบเสร็จกลับคืนมานะครับ

ล่าสุดน้องชายคนเล็กขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ตลาด
โดนยึดมอเตอร์ไซค์อีกแล้วครับ

ตำรวจอาจจะเข้าใจว่าเป็นคนเดิม
ก็คือน้องคนโตที่เคยยึดรถไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า
เธอก็เลยสงสัยครับเธอนำเอกสารการผ่อนรถมายืนยันเลยว่ารถของเธอเนี่ย
คือคันนี้จริงนะแต่ตำรวจก็ยังไม่ยอมคืนให้ตอนแรกนะครับ
บอกว่าต้องไปตามตัวน้องคนโตมาก่อนน้องชายคนโตอะ
แล้วก็จะเรียกเงินอีกด้วย เธอตัดสินใจร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อครับ
เพราะเธอบอกว่าทำแบบนี้มันเหมือนขูดรีดรีดไถประชาชนกันเกินไปหรือเปล่าลองฟังฮะ หนูโดนมามาแบบนั้นตลอด เราคิดยังไงหรือว่าเขาต้องการหากินกับพวกเราเห็นว่าเราไม่มีสัญชาติอะไรอย่างเงี้ย คงเป็นอย่างนั้นมั้งคะหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หลายรอบแล้วหนูก็จ่ายให้ไม่ไหวแล้วเหมือนหากินมากแล้วช่วงเย็นนี่ก็ ชอบแวะชอบดูแลแล้วเขาก็รู้ว่าบ้านหนูอยู่ไหนยังไง
แล้วเขายังพูดเลยว่ามอเตอร์ไซคันนี้ น้องเราขับอยู่ประจำถามหน่อยว่า พี่น้องขับมอเตอร์ไซค์กันไม่ได้เหรอ
และญาติพี่น้องมอเตอร์ไซค์หนูหนูจะให้ใครขับก็ได้
นี่คือคำถามที่เธอสงสัยและคาใจครับ
ในชายนี่ก็อายุ สิบห้า ปีเป็นชื่อสมมุตินะฮะ
และเป็นน้องคนเล็กของนางสาวแตงบอกว่า
ช่วงที่ตำรวจยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายกระบะเนี่ยเขาไปเข้าห้องน้ำ
พอรู้ว่ารถถูกยึดก็ตามไปถึงโรงพักครับ
พบว่าตำรวจคนที่จับกลุ่มแล้วก็ยึดมอเตอร์ไซค์ไป
เคยเป็นตำรวจที่จับพี่ชายเขาครั้งก่อนนู้น
และเคยกระชากตัวเขาเองลงมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วด้วย
เพราะเข้าใจผิดว่าตอนนั้นผมยกพวกตีกัน ทีมข่าวเดินทาง อืม
ไปที่สภบางเลนเลยครับถามเรื่องนี้กับทางตำรวจหน่อยซิเกิดอะไรขึ้นก่อนจะเจอตำรวจครับไปถึงโรงพักบางเลนสิ่งที่เห็นคือมีมอเตอร์ไซค์ที่ผู้เสียหาย
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของมีเอกสารยืนยันเนี่ยจอดอยู่ที่โรงพักครับ
บริเวณนี้เนี่ยฮะ นี่คุณนัทปิยชาติไปเจอนะครับ
เหมือนเอามาจอดอยู่ในซ่อข้างห้องตำรวจจราจร
แล้วก็มีรถสายตรวจเนี่ยจอดบังไว้รถคันนี้อยู่ข้างในลึกเลย
ไม่รู้ว่าเอามาจอดแบบนี้เรียกซ่อนได้หรือเปล่า

บางคนเขาก็สงสัยนะฮะก็เดี๋ยวต้องถามตำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ในเบื้องต้นโทรศัพท์สอบถามพันตำรวจเอกอภิศักดิ์กำเนิดครับ

ท่านบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน
หลังจากนั้นไม่นานปรากฏว่าเกิดอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมและมิ้นครับ
มีตำรวจสภบางเลนติดต่อไปที่ผู้เสียหายแล้วบอก
ว่า ให้มารับรถมอเตอร์ไซค์คืนได้เลยแล้วเลิกแล้วต่อกัน ว่า
จบเท่านี้ไม่มีการดำเนินคดีเอาผิดใดๆทั้งสิ้น จะจบก็จบ
ได้ง่ายเลยครับ แต่ผู้เสียหายติดใจตรงนี้ฮะไม่กล้าไปเอารถ
กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยนะสิ และนอกจากนี้มีข้อมูลรายงาน
ว่ามีผู้เสียหายอีกหลายคนครับที่ติดต่อให้ข้อมูลมาผ่าน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ บอกว่าอยากจะให้ช่วยตรวจสอบหน่อย
ได้ไหมพฤติกรรมของตำรวจบางนายที่มีการรีดไถเงินประชาชน
ทั้งคนไทยและคนต่างชาติที่เขาใช้แรงงานเนี่ย เห็นบอกว่า
เจอแบบนี้มานานแล้วดังนั้นในช่วงนี้เพิ่งจะผ่านพ้นข่าว
คราวที่เกี่ยวข้องกับตำรวจและในพื้นที่นครปฐมอีก
ด้วยเนี่ยนะฮะ ฝากผู้บังคับบัญชาช่วยตรวจตาเรื่องนี้หน่อยหรือถ้า
มีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปความ
ไม่สบายใจของชาวบ้านทุกข์ของชาวบ้านฝากคุณตำรวจและ